ตอนนี้จะพาคุณผู้ชมไปกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยที่ระยอง
จะเป็นเมนูอะไรติดตามกันในช่วง ตลอดกิน
ไปเลยค่ะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือหลังวังค่ะ
อยู่ที่หมู่ห้าตะบนปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ระยอง
ทางร้านเนี่ยนะคะดูป้ายซะก่อน ป้ายเนี่ยเก่าแก่โบราณขายมาเนิ่นนานนะคะ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อสดเนื้อเปื่อยหมูสดหมูตุ๋น
มีทั้งน้ำข้นน้ำใสเนี่ยวัตถุดิบเห็นไหมเต็มหม้อเลยค่ะ
แล้วก็สดสดคัดมาอย่างดี สูตรของน้ำซุป น่ากินอะ
จะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านนะคะเขาเนี่ยจะปรุงก่อนที่จะลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวใส่ชาม
เนี่ยคุณผู้ชมและจะบอกอย่างนี้ว่า
รสชาติของก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันจะมีความอร่อยนัวหอมเข้มข้น
เรียกว่าไม่ต้องปรุงเลยก็ได้นะส่วนใครที่อยากจะทานก็ปรุงเพิ่มตามอัธยาศัย
จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยค่ะ
เนื้อเปื่อยเหรอ เนื้อเปื่อยเขาเคี่ยวเนื้อนานกว่าสี่ชั่วโมงเลยนะคะ
กว่าจะได้มาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าตั้งใจและพิถีพิถันกันอย่างมาก
ส่วนราคาขายพูดเลยว่าถูกอกถูกใจคนอย่างพวกเรามากเลยก็คือ
ราคาเริ่มต้นยี่สิบบาทสูงสุดประมาณสักเจ็ดสิบบาท
แล้วแต่ปริมาณที่เราสั่งไป
เจ้าของร้านคือคุณเกรียงศักดิ์เจริญสุขนะคะ
บอกว่าขายมานานกว่าหกปีแล้วนะ
ลูกค้าตอบรับดีตั้งแต่วันแรกจนมาถึงปัจจุบัน
แล้วส่วนใหญ่ค่ะก็จะเป็นลูกค้ากลุ่มที่ทำงานโรงงาน

ส่วนใหญ่ก็คนที่ทำงานทั่วไปนี่แหละ
ดังนั้นเนี่ยนะคะขายไม่แพง
แต่ก็มีรายได้วันหนึ่งวันหนึ่งประมาณสักสองหมื่นบาท

ไม่ธรรมดาขายก๋วยเตี๋ยวมีรายได้เป็นแสนขนาดนี้
ต้องบอกเลยว่าเขาต้องมีทีเด็ดจริง

ส่วนใครอยากจะไปลิ้มลองความอร่อยด้วยตัวเองค่ะ
ร้านเนี่ยนะจะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงบ่ายสามครึ่ง

แต่ถ้าวันไหนเป็นวันหยุดนักขัตตะเริกก็จะไปหยุดวันนั้น
เพราะว่าคนส่วนใหญ่คนทำงานลูกค้าเขาก็จะไปหยุดเหมือนกันถูกไหม
ดังนั้นใครสนใจอยากไปซื้อหาทานดูนะคะ
ไปทานที่ร้านก็ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรศัพท์
แล้วก็เฟซบุ๊คที่ขึ้นให้ตรงหน้าจอนี้เลยค่ะ